ญาตฝากผ่านมานี้กันจริงๆแล้วที่เปามาออกวันนี้
ผมไม่ได้ต้องการที่จะเอามาเพื่อให้เป็นประเด็นกับ
แต่พอดีว่าวันก่อนจำได้ไหมผมเคยมาพูดที่เนี่ย
แล้วก็พูดในรายการที่นู่นด้วยว่า
เอ่อเจนนี่เขาฝากผมมาบอกเปากับทางทางคนที่กำลังดูเขาอยู่เนี่ย
ว่าเขาให้ตังค์น้องไปแล้วเพราะยอดอันนี้มันคือเก้าล้านวิว
ไอ้เพลงไอ้เนี่ยไอ้พอแล้วหัวใจเนี่ยยอดคือเก้าล้านวิว
ล้านวิวเนี่ยได้เงินกลับมาคือ แปดหมื่นแปดพัน บาท
บาทเนี่ยก็คือหักค่าแต่งหน้าค่าทำผมนะ
มันเหลือ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสามพันเนี่ยคือเปาได้ สามสิบ
ก็หักไปได้ประมาณสัก แปดพัน กับ เก้าพัน ประมาณนี้
แต่เจนนี่บอกผมว่าเขาก็เลยให้ไปหมื่นนึงคือปัดเศษให้
ผมก็พูดออกรายการไปเอ่อปรากฏว่าเปาก่อนหน้านี้ก็ไปพูดประมาณว่า
เขาได้ไม่ถึงหมื่นเขาก็เลยถูกด่า
วันนี้เขาเลยขอขอผมมาเนี่ยน้องเขาส่งเพื่อนเขาส่งข้อความมาหาผมเลย
เขาบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือเขาขออนุญาตมาชี้แจงได้ไหม
อ่าเนี่ย สวัสดีครับพี่หนุ่มผมเป็นคนสนิทของน้องเปล่า
อยากชี้แจงเรื่องของน้องเปล่าครับไม่ทราบว่าติดต่อทางไหนได้บ้าง
ผมอยากจะให้เปล่ามาชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีข้อมูลที่ผิดพลาดอะไร
นั่นน่ะปรากฏว่าทางทีมก็เลยอะก็ติดต่อไป
ก็เลยเขาก็เลยขอมาชี้แจงว่าเขาไม่ได้โกหก

เงินแค่สองพันนั่นน่ะ คือ เขาก็รู้สึกว่าเขาผิดไงที่
ที่โดนด่าโดนทัวร์ลง

แล้วน้องนี่จะโดนไหมน้องล่าสุด
อันนั้นโอเค
เราให้เรามีหลักฐานชัดเจนว่าเราให้เท่าไหร่
จากนี้ไปคือเราก็ต้องเก็บใบเสร็จแบบพี่หนุ่มบอก

ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมาแบบว่าต้องไปออกโหนกระแส